เรามาดูเรื่องของคดีน้องชมพู่สักหน่อยแล้วกันนะฮะ
พอดีเมื่อวานนี้มันก็มีบรรยากาศเรื่องของการสาบานแล้วก็ดื่มน้ำสาบาน
สิ่งที่ต้องทำเมื่อวานนี้มันเกิดจากที่ทางด้านของ ตาชาญกับยายสมควร
ซึ่งเป็นพ่อแม่ของลูกหลานในครอบครัวเนี่ยนะฮะ

สังคมจะได้สบายใจพ่อแม่เองก็จะได้สบายใจ
พาลูกหลานและเขยทั้งหมดไปสาบานพร้อมกันยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
หลังจากนี้พ่อแม่ขออย่างเดียวให้ลูกทุกคนรวมทั้งเขย
กลับมารักสมัครสมานสามัคคีกันเหมือนเดิมนะฮะ
ไปดูบรรยากาศเมื่อวานนี้กันหน่อยที่คุณผู้ชมเห็นคือวัดภูผาแอกนะฮะ
ช่วงสายตามการที่เขานัดแนะกัน
ตลาดขออภัยตาชาญหลาโพหน้าตาของน้องชมพู่
แล้วก็ยายสมควรนัดหมายลูกห้าคน
ก็บรรดาเขยด้วยนะฮะก็มากันเป็นสักประมาณแปดคนได้

แต่จะมีลุงพลกับป้าแตนจะมาช้าหน่อยเพราะว่าเมื่อวานก็ฝนตกด้วยนะฮะ
ตาชาญบอกว่าสิ่งที่ตาชาญต้องทำคือ
ตาชาญเป็นผู้นำต้องทำแบบนี้
ต้องเอาลูกและเขยมาพูดมาสาบานพร้อมกัน

ตาชาญก็กล่าวนำบูชาพระรัตนัตรัย
หลังจากนั้นพระอาจารย์บุญมาพระที่นับถือ
มีการทำพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ทำน้ำมนต์ให้ดื่มน้ำสาบานกัน
เป็นน้ำที่ไหลลงมาจากเขา
หลังจากนั้นตาชาญกล่าวนำคำสาบาน
ให้ทุกคนในครอบครัวพูดตาม

ก็ลุงพลเองมีการโต้เถียงกับตาชาญขึ้นมานิดหน่อย
ว่าให้ทุกคนเอ่ยชื่อตัวเองทีละคนนะ

เพื่อทำให้คนที่ทำชมพู่มีอันเป็นไป
ครอบครัวเนี่ยจะได้วิบัติชิบหายไปเลย

ขณะที่ตาชาญเองก็บอกว่าวันนี้ต้องทำตาม

แต่ว่าจังหวะที่มีการกล่าวลุงพลเขาขอกล่าว
ที่หลังต่างหากก็เสียงดังฟังชัดเหมือนกันแหละนะ
ไปฟังบรรยากาศกันหน่อยครับ อันนั่นเดิน เวลาข้าพเจ้าเนี่ยเอ้ยซื้อเพื่อซื้อมันเด้อ เอ้ยซื้อแต่เฮาน่ะทั้งแปดคนนี่ล่ะ วันนี้ พอจะพากล่าว พานำกล่าวคำสาบาน ทีละคนครับ
ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่ทีละคนเลยครับ เอา พอเติมประโยคเข้าไปเนี่ยให้ครอบครัววิบัติให้ชิบหายไปเลยครับ

คือลุงพลเนี่ยความตั้งใจของลุงพลคือ
คนเลยเอาแบบให้ครอบครัวชิบหายแบบ วิบัติไปเลยอะ วิบัติไป เลยจะได้ศักดิ์สิทธิ์แต่พ่อก็
คือตาชาญก็บอกว่าเอาตามที่พ่อพ่อทำไม่ใช่แกทำ
เป็นคนเฮ็ด พ่อทำพูดตามพ่ออะไรแบบนี้นะฮะ
ช่วงกล่าวคำสาบานเนี่ยก็มีคนสังเกตว่ามีช่วงหนึ่ง
ลุงพลไม่ได้พูดข้อความที่ที่พ่อพูดนำคือ
หากมีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของชมพู่
อันนี้คือตาชาญเป็นคนกล่าวนำแต่ลุงพลไม่พูดท่อนนี้
แต่ไปพูดท่อนคือให้มันหนักขึ้นคือบอกว่า
ถ้าเกิดว่ามีการทำให้น้องเสียชีวิตอะไรคือให้มันหนักขึ้นไปอีก

ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า เจ้า
มีส่วนรู้เห็น มีส่วนรู้เห็น
มีส่วนรู้เห็น หรือเกี่ยวข้อง
หรือเกี่ยวข้อง กับ กับการตาย
กับการตายไปไปจน
กับการหายตัวไปเอาไหม
กับการหายตัวไป
จนถึงแก่ความตาย

วงศรีชา วงศรีชา

ให้ข้าพเจ้า มีอันเป็นไป จนถึงแก่ความตาย ภายในสามวันเจ็ดวัน ขอให้ข้าพเจ้า มีอันเป็นไป จนถึงแก่ความตาย ภายในสามวันเจ็ดวัน นะ ตาก็พูดไปที่เหลือก็พูดตาม
ไปนะฮะนะนี่เขาก็พูดแล้วว่าจนถึงแก่ความตายภายในสามวันเจ็ดวันอะไร
ก็ว่าไปแต่มันมีจังหวะหนึ่งที่ที่หลายคนเห็นภาพต่างๆที่แล้วเนี่ยอาจจะ
เป็นช่วงที่ตาชาญอาจจะมีกล่าวคำสะดุดบ้างนะเป็นประโยคที่พูดซ้ำจากคำกล่าวที่พูดไปแล้วลุงพลลุงพลเองก็เห็นว่าไม่ได้กล่าวตามเพราะว่าเหมือนตา

ขอกลับขอกล่าวคำสาบานของตัวเองที่เตรียมมาเองต่อหน้าพระอาจารย์บุญมาคนเดียว
แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอีกครั้งหนึ่งมีการจุดทูบเก้าดอกปักที่กระถาง
แต่เป็นการปักทูบแบบกลับหัวหลายคนก็สงสัยว่าลุงพลจะปักทูบกลับหัวทำไม
นั่นไงหลายคนตั้งคำถามนะเอาจริงบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้
รู้มาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ทีนี้เราก็เลยไปถามผู้รู้หน่อยนะคะว่า
เอ๊ะ ลักษณะการปักทูบกลับหัวแบบนี้มันมีนัยยะหรือบ่งบอกอะไรนะคะ
คนแรกที่เราไปถามเลยคือเนรนแอร์ เนรนแอร์อันนี้หมายความว่ายังไง
นแอร์บอกว่าการกระทำแบบนี้แสดงถึงความไม่จริงใจ
แล้วจะให้คำสาบานเป็นโมคะถือว่ามีพิรุษ
ส่วนหมอช้างค่ะหมอช้างทศพรศรีตุลาบอกว่า
เป็นการป้องกันไม่ให้วิญญาณอาฆาตนะคะ
ส่วนแจ็คจิลกูรูกุมารทองบอกว่าเป็นการแก้เคล็ดไม่ให้สิ่งไม่ดี
หรือคุณสัยเข้าตัวนะคะส่วนพระอาจารย์บุญมาบอกว่า
เป็นเพราะลุงพลทราบว่าพระอาจารย์พระอาจารย์นะ
ควันทูบก็เลยปักทูบกลับหัวเพื่อไม่ให้เกิดควัน
พระอาจารย์ก็คือคนที่ ทำพิธีนะคะ ที่ทำพิธี
อันนี้ นะ ท่านที่ทำพิธี นะคะ ทีนี้คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่า
สาเหตุลึกแล้วจริงแล้วลุงพลทำไมต้องปักทูบกลับหัว
มีใครแนะนำหรือเปล่ามันต้องมีที่มาที่ไปมันต้องมีที่มาที่ไป
นี่ค่ะคนนี้ค่ะเป็นคนแนะนำ หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะคะ ครับ
หมอปลาบอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการแสดงถึงความหนักแน่นกว่าการดื่มน้ำสาบานไปอีก
และหมอปลาเป็นคนบอกลุงพลเองว่าให้ทำแบบนี้คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ฟังเสียงหมอปลาค่ะ เพราะลุงพลน่ะแกก็การปักธูปกลับหัวเนี่ย เพื่อให้ รู้ตัวคนร้ายและกับ
หาคนร้ายร้อยเท่าพันเท่า มันหนักกว่าดื่มน้ำสาบานพอแกโดนลุมแกก็กลัวว่าไอ้คนนู้นมาทำไสยศาสตร์แต่แกมันเป็นการเคี้ยวมันเป็นเคล็ดในการแก้ไสยศาสตร์ ซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงอะอันเนี้ยลุงแกทำเพื่อสบายใจ ซึ่งมันไม่ได้มีอะไรเลยในการ พิรุธของลุงพล
และที่สำคัญผมเนี่ยอยากรู้เรื่องเนี้ยถามผม เพราะผมเป็นคนแนะนำแก
เพื่อให้มันเกิดผลไวยิ่งขึ้นกับไอ้คนที่มันคิดไม่ดีหรือไอ้คนที่มาทำร้ายน้องชมพู่
ผมบอกแค่เนี้ยไอ้คนที่ปากทูบกลับหัวจำไว้ นั่นคือคนแน่ คือคนไม่ทำ
คือคนที่อยากจะให้ไอ้เวรกรรมเนี้ยกลับไปหาไอ้คนที่ทำน้องชมพู่
และไอ้คนที่คิดกับลุงไม่ดีด้วย และไอ้พวกสำนักต่างๆที่มาออกมีมี
มีนงมีเนรอะไรไม่รู้ที่ว่าลุงพลทำไม่ถูกลุงพลถูก
ถ้าไม่ถูกเนรสงสัยมาถามกูนี่ นะอันนี้ไม่ได้อยากเปิดเรื่อง
อย่าศึกษาให้ดีอย่าอ้างแต่เรื่องศัยศาสตร์อะไรของมึงนะ
สงสัยเบอร์โทรหมอปลามีเจอกันได้ดื่มน้ำสาบาน
ต้องไปดื่มที่วัดพระแก้ว ถ้าทีมฝั่งนั้น ไม่มีรถมา
เดี๋ยวหมอปลาจะไปรับกล้าหรือเปล่า โอ้โห คือหมอปลาแกแน่นอนมากเลยนะ
แกยืนกระต่ายขาเดียวเลยว่าแกเชื่อลุงพล
เชื่อว่าลุงพลบริสุทธิ์ใจเห็นไหมถึงกับท้าให้มาดื่มน้ำ
สาบานอีกครั้งที่วัดพระแก้วศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับคุณผู้ชม
เราถามเรื่องของการปักทูบกลับหัวเนี่ยถามห้าคนก็ห้าความหมาย
แต่คนที่สุดท้ายแล้วแนะนำให้ลุงพลทำแบบนี้คือหมอปลาอืม
แปลว่าอะไรแปลว่า เวรกรรมเหล่านั้นถ้าเกิดใครทำ
มันจะคืนสนองกับคนที่ทำใช่ไหมมันหนักกว่าการดื่มน้ำสาบานไปอีก
เป็นอันเคลียร์เรื่องของการปักทูบกลับหัวนะใช่ตามนั้นคือทำตามที่หมอปลาบอก ค่ะ
ถ้าจะย้อนกลับไปในช่วงที่กล่าวคำสาบานเนี่ยนะคะทุกคนจะต้องกล่าวตามคุณตาชาญใช่ไหม
แต่ว่ามีอยู่ช่วงนึงที่คุณตาชาญเนี่ยคืออึกอึกอักอักเนี่ยนะคะ
พูดผิดพูดถูกเนี่ยนะคะจากการอ่านของตัวเองเนี่ยและในช่วงนั้นเขาก็ไปจับตามองลุงพลอีก
ครับ ลุงพลก็ไม่ได้พูดตามตาชาญอีก โดยเฉพาะประโยคที่พูดประมาณว่า ครับ
ผลที่จะได้รับถ้าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไป
และการเสียชีวิตของน้องชมพู่ช่วงนั้นมีคนสังเกตว่าลุงพลไม่ได้พูด
ไปถามลุงพลเลยสาบานเสร็จแล้วลงมาค่ะคุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราไปถามนะคะ
ลุงพลบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าการที่ไม่ได้พูดตามคำสาบานบางประโยค
เพราะ คำสาบานที่ตาชาญร่างมาเหมือนทำแบบผ่านๆเพื่อให้เกิดความสบายใจของครอบครัว
คือมันดูไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่นะ ซึ่งลุงพลอยากให้มีคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์กว่านั้น ครับ
แยกตัวมาสาบานอีกครั้งคือหลังจากที่มีการทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ลุงพลแยกตัวไปสาบานอีกรอบนะคะซึ่งคำสาบานก็บอกว่าร่างมาเองเนี่ยนะคะ
ทำไมถึงต้องแยกตัวไปลุงพลตอบแบบนี้เป็นการยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ไง อืม
นอกจากนี้นะคะ ที่มีคนสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของปักธูปกลับหัวเนี่ยก็
ไปถามหลายคนหนึ่งในนั้นก็คือเนรนแอร์ใช่ไหมเนรนแอร์บอกว่าการทำแบบนี้เพราะอยากจะให้คำสาบานเป็นโมฆะ
ไปถามไปถามลุงพลเลยลุงพลอยากให้คำสาบานที่เกิดขึ้นที่พูดตามตาชาญเนี่ยเป็นโมคะใช่ไหม
ลุงพลตอบบอกว่าไม่ เป็นการแก้เคล็ดไม่ใช่การกลับคำสาบานแน่นอน

พ่อตาก็ผมบอกว่าเอาให้มันต้องมีประโยคแบบนี้เข้าไปด้วย

ตาก็เลยบอกว่าต้องให้ผมทำตามพ่อตา

ให้ทุกคนพูดแบบผมเนี่ยพูดทีละคนเนี่ย

เราเห็นว่ามีการ ปัก กลับด้านด้วยนะครับ อืมครับ

เป็นการแก้เคล็ดบางอย่างแค่นั้นเองที่ทำ

หมายถึงเมื่อวานพิธีสาบานเนี่ยนะคะ
บอกรู้สึกดีที่ได้ดื่มน้ำสาบาน
มันเหมือนเป็นการแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แล้วคุณพ่อก็บอกกล่าวทุกคำสาบานเลยนะ
ตาชาญทุกคำเลยไม่มีตกหล่น
ไม่จำเป็นจะต้องไปสาบานที่อื่น

เพราะว่าลุงพลบอกว่าอยากจะไปสาบานที่วัดพระแก้วเท่านั้นใช่ไหม
คุณพ่อบอกว่าไม่อยากไปสาบานที่อื่นไม่จำเป็นด้วย
ส่วนที่ลุงพลอยากจะไปพิสูจน์แบบไหนก็แล้วแต่ลุงพลและกันอ้าว

หลังจากพิธีเสร็จเรียบร้อยแม่บอกว่าไม่จำเป็นหรอก

เพราะพวกเราเป็นชาวกกอก
ทุกคนนับถือสถานที่แห่งนี้
หากไม่กล้าสาบานที่อื่นก็ไม่จำเป็น
และถึงจะสาบานร้อยวัด

ก็จับคนร้ายไม่ได้อยู่ดี
แต่คุณแม่ทำวันนี้เพื่อความสบายใจของ
อยากจะให้ลูกหลานและเขยกลับมารักกันเหมือนเดิม

นะใครผิดก็ว่าไปตามผิดใครถูกก็ให้เขาถูกไปอะไรแบบนี้แหละนะครับ